มีอยู่กรณีหนึ่งที่เขาก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่า
ตกลงเรื่องจริงแล้วเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่โพสต์เตือนภัย
ว่าเธอถูกแท็กซี่จี้ชิงทรัพย์นะฮะ
นอกจากเอาทรัพย์สินไปเยอะแยะแล้วเนี่ย
ยังทำร้ายด้วยการกรีดแขนเธอ

แต่ว่าโลกโซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะไอ้รอยกรีดแขนเนี่ย

บาดแผลจากการต่อสู้ปัดป้อง

ที่มือที่ตัวที่ใบหน้าอะไรพวกนี้ไม่มีเลยเหรอ

คือผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านางสาวทองประกายสุขศรีราชนะครับ
เธอได้โพสต์ภาพบาดแผลที่แขนมีเลือดไหลอาบเลย
แล้วก็ข้อความบอกว่าหลังจากกลับจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านรัชดา
ก็มาด้วยรถแท็กซี่โดยสารมานะครับ
ระหว่างทางบอกให้แท็กซี่แวะที่แบงค์หน่อย
ถึงแยกนิด้าเธอจะลงไปโอนเงินให้เพื่อน
แต่แท็กซี่บอกว่าจะขอแวะปัสสาวะด้วยเหมือนกัน
ปรากฏว่าพอแท็กซี่เดินลงจากรถปุ๊บ
อ้อมมาที่ฝั่งผู้โดยสารที่เธอนั่งอยู่
แล้วก็เปิดประตูมาพยายามจะจี้ชิงทรัพย์
เธอก็สู้ขัดขืนยื้อกระเป๋าเอาไว้

ขณะนั้นเธอรู้สึกแสบที่แขน

แล้วก็มาโพสต์เตือนภัยโดยเฉพาะผู้หญิง
ให้ระวังเวลาเดินทางดึกคนเดียวนะครับ

เธอก็มาให้ปากคำกับตำรวจสนราชพร้าวท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุ

แล้วก็พามาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มากับเพื่อนที่ทำงานที่สถานบันเทิงด้วยนะครับ ที่เธอไปเที่ยวมานะฮะเธอเล่าเหตุการณ์แล้วก็ความรู้สึกให้ฟังนะครับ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
เพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็กลัวค่ะก็กรีด
กรี๊ดดังมากแล้วที่คือเหมือนแบบเอามือมาปิดปาก

อย่าเสียงดังอย่ากรี๊ดเอากระเป๋ามาดีๆเอาเอามาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนแบบกระชากกันไปคือด้วยความที่เราไม่อยากให้
ค่ะ ก็ ก็แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วแล้วที่ที่แขนบาดแผลเราที่แขนเราเนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไร
เขาใช้ไม่ไม่ทราบ อาวุธมีดนะคะว่าเป็นมีดคัตเตอร์
หรือว่ามีดอะไรเพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่า

ตอนที่เราแย่งกันเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราโดน
มันรู้สึกเหมือนแบบมือขวัดแรง
แต่มันไม่ได้มันไม่รู้สึกเหมือนแบบโดน

แต่ว่าคนร้ายที่เป็นแท็กซี่ที่เธอบอก

มีเงินสดหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
แล้วก็กระเป๋าถือ ยี่ห้อแชร์แนวเหรอฮะคุณเขมสอน
ล่นแชร์แล้วชาแนล
ผมก็เด็กบ้านนอกไม่ค่อยรู้จักนะฮะ
มูลค่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะใบนี้ที่ได้ไปนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ที่เธอนั่งแท็กซี่มาทั้งหมดก่อน
ว่าคนร้ายใช้รถป้ายทะเบียนอะไร
หลังก่อเหตุหลบหนีไปทางไหน
แล้วก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ทีนี้โลกโซเชียลเขาเห็นแล้วเขาก็
เขาก็ตั้งข้อสังเกตหน่อยหนึ่งนะฮะว่า

ก็ชื่นชมที่มาเตือนภัยกันนะครับเตือนภัยสังคม

แต่บางส่วนก็มองว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะว่ารอยแผลที่ถูกกรีดเนี่ย
ถ้าสู้กันขนาดนี้แผลมันน่าจะลึกกว่านี้ไหมนะครับ
แล้วเพจแหม่มโพดำเพจเฟซบุ๊คชื่อดังนะครับ
ก็ได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า
ได้ข้อมูลมาจากทางร้านที่เธออ้างถึง
ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แท็กซี่จี้ชิงทรัพย์
แต่เป็นการทะเลาะวิวาดกันกับเด็กในร้านที่เธอไปเที่ยว
แต่ข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่ทางตำรวจแล้ว